ซึ่งมีเยาวชนชายอายุสิบห้าปีเป็นคนขับนะคะแล้วก็มากับเพื่อนสามคน
แล้วคันนี้ก็ขับฝ่าสัญญาณไฟแดงตรงถนนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีประตูหนึ่ง
ซึ่งมีนายธนพลแก้วมูลหรือในเต้อายุยี่สิบสี่ปี
บัณฑิตวิศวกรรมศาสตร์เกียรตินิยม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเมื่อสี่ทุ่มวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะเรื่องนี้ทางพันตำรวจโทภัยศาลปันเร็ว
สารวัตรสอบสวนสพโพกลางได้บอกว่า
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นทางผู้ปกครองได้พาเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี
ซึ่งก็ได้มีการสอบปากคำร่วมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
และแจ้งสามข้อหานะคะก็คือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตขับรถฝ่าสัญญาณไฟแดง
และไม่มีใบอนุญาตขับขี่ ซึ่งผู้ก่อเหตุก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะ
ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสงสัยว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมึนเมาขณะขับรถหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าหลังเกิดเหตุได้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์แล้ว
ไม่พบว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
ยืนยันในการดำเนินการตามพยานหลักฐานและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
หลังจากนี้จะรวบรวมพยานหลักฐานส่งให้พนักงานอัยการพิจารณาฟ้องศาลต่อไปนะคะ
ส่วนเรื่องการเยียวยาก็จะให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเจรจากันค่ะ
ไปดูที่วัดดอนคาจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีชาปนกิจศพนายธนพล
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ครอบครัวญาติอาจารย์และเพื่อนร่วมสถาบันต่างก็มาแสดงความอาลัยกันอย่างล้นหลาม
วันนี้พ่อของผู้ก่อเหตุได้ไปที่วัดด้วยนะคะ
ประสานกับผู้นำหมู่บ้านเพื่อจะนำเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตแต่ว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่เจอกัน
เนื่องจากว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่สะดวกในการพูดคุยเพราะว่าต้องจัดพิธีค่ะ